ที่บอกว่าอยู่ก็เดินหลังคอ

บ่นอยากกินตับอยากกินเลือด
สักพักเข้าวัดเอากรีดร้องไปอีก
คุยไปเป็นเสียงคุณยายบอกว่าอยากไปนอนกลางทางรถไฟ
คุณทำเสียงยายเหมือนมากกว่าผมทำเมื่อวานนี้อีกนะฮะ
เขาว่ากันว่าผีคนแก่เข้าสิงใช่ไหม
ใช่ล่าสุดหมอปลากับพี่ติแม่พี่ติไปหาองค์ดำแล้วก็ไปนี่ต่อเลยนะ

หมอปลากับพี่ติลงพื้นที่ไปหาน้องคนนี้แล้ว
ให้คุณผู้ชมดูคลิปก่อนนี่คือน้องมายนะคะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยญาติญาติเชื่อว่าสิบมกราคมอาม่าน้องมายเสีย
น้องมายเข้าไปที่ห้องทำความสะอาดแล้วก็เอาของใช้อาม่ามาเผาทิ้ง
ตั้งแต่นั้นแหละที่น้องมายเริ่มมีอาการแปลก
เดี๋ยวก็ชักเกร็งสักพักก็เลือดไหลออกปากออกจมูก
พอส่งไปโรงพยาบาลหาคุณหมอหมอก็บอกไม่ได้ว่าน้อง มายเป็นอะไรนะคะ ครับ
น้องมายเนี่ยมีอาการแบบเดิมทุกวันเลย
แล้วบอกว่านี่ไม่ใช่มายนี่ชื่อติ๋มอายุแปดสิบสี่ปี
เป็นวิญญาณมาสิงร่างนี้เพราะถูกชะตาอยากจะอยู่ด้วย
สาเหตุที่มาสิงร่างนี้เพราะว่าน้องมายเนี่ยเคยช่วยเอาไว้ก็เลยชอบ
แล้วก็ถูกชะตาแต่ยายติ๋มอยากกินเลือดนะ
อยากกินตับสดด้วยอยากนอนรางรถไฟด้วยเพราะเย็นสบายค่ะ
ทีนี้ไปดูคลิปล่าสุดกันหน่อยเห็นบอกว่าถ่ายไว้เมื่อเช้าเลย
เพราะว่าหมอปลาเนี่ยเดินทางไปนะฮะปรากฏว่าก่อนหมอปลาจะเดินทางไปนะ
ญาติญาตินำเลือดไก่สองก้อนไส้หมูลวกหนึ่งพวงข้าวเปล่าสี่ถ้วย
มาไหว้ที่หน้าบ้านเพราะวิญญาณในร่างน้องมายบ่นหิวอยากกิน
พอทางญาติญาติจุดทูปไหว้ไม่นานน้องมายมีอาการผีเข้าเลยฮะ
จากนั้นน้องมายก็เดินไปกินจนอิ่มจากนั้นเป็นลมแล้วก็หายเป็นปกตินะครับ
โมงเย็นเวลาโพลเพลแหละคุณผู้ชมฮะหมอปลาเสียเปียมาถึงบ้านของน้องมาย
ที่ผีคนแก่เข้าสิง พุ่งเข้าไปคุยกับน้องมายเลยสอบถามเรื่องราว
ที่หมอปลาจะพิสูจน์ให้ทางครอบครัวพาน้องมายเข้าไปในบ้าน
เพราะทุกคนบอกว่าหากน้องมายเข้าบ้านจะเป็นลมแล้วก็ถูกผีเข้าทันที
พอน้องมายเดินเข้าบ้านอาการมาจริงครับน้องมายซุดลงกับพื้น
ตอนเข้าบ้านมา หมอปลาฮะใช้มือเนี่ยจับหน้าผาก
นี่ตอนซุดลงกับพื้น สามีของน้องมายเนี่ยเคียงข้างอยู่นะฮะ
จากนั้นหมอปลาใช้มือจับหน้าผากน้องมาย
หมอปลาไม่สามารถสัมผัสอะไรได้ ไม่สามารถสัมผัสถึงวิญญาณอะไรได้
หมอปลาได้ลองให้สามีหนุ่มของน้องมายมาหยิกน้องมายสิ
ซึ่งน้องมายก็ขยับแขนขาแล้วก็ปากฮะทำท่าเหมือนเจ็บเจ็บอะไรอย่างนี้
หมอปลาเลยบอกว่านี่ไง นี่คือน้องมายเจ็บ
ไม่ใช่ผี เพราะผีไม่เจ็บ ดังนั้นสรุปว่าผีไม่เข้า หมอปลาเดินสำรวจรอบบ้าน
ก็สัมผัสอะไรไม่ได้เลยนะฮะสัมผัสดวงวิญญาณสัมผัสผีอะไรไม่ได้เลย
สุดท้ายหมอปลามาบอกว่าน้องมายไม่ได้ถูกผีเข้า
ไม่มีผีปอบอะไรทั้งสิ้นไม่มีผียายทั้งสิ้น
แต่ที่มีอาการแบบนี้เพราะความเครียด
น้องมายเป็นคนใจดีมีอะไรก็ให้คนอื่นหมด
ขอแนะนำให้สามีของน้องมายเป็นคนเก็บเงินไว้เองจะดีกว่า
เพราะความใจดีเกินไปของน้องมายจะทำให้ครอบครัวเดือดร้อน
และสุดท้ายต้องเครียดเพราะความใจดีของตัวเอง
ทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากความเครียดของน้องหมายเองนะครับ พอมันไปแล้วมันมันไม่ใช่ แต่มันต้องมีคนปลูกฝังว่าตรงนั้นมันมีอะไร พี่เข้าใจไหมตรงนั้นมันต้องมีอะไร แต่พอ
จริงมันไม่มีแล้วมันอาจจะเคยมีแต่วันนี้มันเสื่อมไปหมดแล้ว แต่น้องลูกแฟนเราเนี่ย ปลูกฝังแล้วไงว่าเขามีการฝังเอาไว้เอาไว้ตรงนั้น คือต้องได้ยินนะฮะ ผมเชื่อว่าคนแถวนี้เชื่อเรื่องพูดผีปีศาจมันมันมันไม่ผิดหรอกแต่ทีเนี้ยพอเด็กอะมันเกิดจากความเครียด มันก็คือช่องทาง
พอเครียดไม่ทานข้าวทานปลาอาการเป็นลมอาจจะเป็น

เมื่อกี้ที่ว่าผมให้ไอ้น้องมนต์มันหยิกน้องก็รู้สึกเจ็บนะ
เพราะถ้าคนมันสลบไปจริงมันจะไม่รู้
อันนี้ผมคิดว่า เรากับเมียต้องไปนอนคุยกันก่อน

หมอปลาบอกไม่เจอนะวิญญาณเลยฮะ
น้องมายคงเครียดนะฮะมันส่งผลต่อจิตใจ
ทำให้เกิดความอ่อนแออะไรก็ตามนะคุณนะ
ทำให้จิตมันคิดไปเองจิตสั่งกายเลยนะฮะ
สุดท้ายหมอปลาได้บอกให้ครอบครัวของน้องมายเนี่ย

ในบ้านไม่มีวิญญาณไม่มีสัมภเวษี
ซึ่งครอบครัวก็ทำตามที่หมอปลาบอกนะครับ
ก่อนที่หมอปลาก็จะมาพูดคุยให้กำลังใจกับน้องมาย
ที่น้องมายกำลังนอนอยู่บนที่นอนแบบนี้นะครับ
สุดท้ายน้องมายเข้าบ้านเพราะตอนแรกทางญาติไม่กล้าเอาเข้ามา
เพราะกลัวว่าพอเข้ามาทีไรน้องมายมีอาการทุกที